บ้าบ้าบ้าบ้าบ้า
จะแบบว่าเออการแบบถักผมเปียแบบแม่เปียดื้อแบบแสนสนอะไรอย่างเงี้ยแบบก็น่ารักดีนะคะ
หรือว่าคาดผมแบบนี้ก็น่ารักหรือจะเฉียวนี่มัดรวบตึงนะคะ
เอออันนี้เป็นแบบแม่เปียดื้ออะไรอย่างนี้
ทำไมผมพี่ฮายเขาเยอะเขาสวยดีจังเลยเน

เนี่ยลุคล่าสุดนี้เป็นลุคล่าสุดเลยนะ
ถักเปียตั้งแต่โคนจะหลดไปอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีแบบแซมไฮไลท์สีเทาไว้ด้วย
คือไม่ใช่อะไรได้อิทธิพลมาจากน้องลิซ่าไง
ก็ผมแบบว่าเทาอย่างนี้แซมไปหน่อยนิดนึง
เห็นสวยลุคนะคะปังแบบนี้ค่ะ
ถึงเวลางานเลี้ยงเลิกลาเป็นยังไงจ๊ะ

มันไม่ไหวจริงก็ต้องแกะออกนิดนึง
สภาพที่เห็นก็เป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชม

เป็นยังไงกันบ้างแล้ว
พอดีวันนี้ถากเปีย
แกะออกมาแล้วผมมันฟูฟู
ก็เลยลองกดชัตเตอร์ดู

ถือว่าแปลกหน้าดีนะ

ไอ้ฉันก็ว่ามันก็ไม่ได้น่าแปลกตรงไหน
ฉันว่ามันก็สวยดีเซ็กซี่ด้วยนะ

เออนะให้ได้แบบสะบัดสักทีสองที

ว่าแต่นะคะงวดต่อไปเลขอะไรคะแม่ฮาย

สู้แม่น้ำหนึ่งนิดนึงนะคุณผู้ชม